ต้องใช้คำนี้วุ่นวายทั้งอำเภอเพราะเธอตัวเดียว
แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรทำไมคนถึงวุ่นวายกันขนาดนี้
ให้ฟังเสียงแล้วช่วยดูหน่อยว่าตัวอะไรกันแน่ค่ะ
เสียงลักษณะคล้าย
โอ้คล้ายน่าจะเป็นแมวแล้วเป็นแมวเซาด้วย

โอ้ยนี่นี่คุณ แมวจริงๆอะแต่ไม่ใช่แมวเซาอย่างที่คุณชนะบอก แมวจริงๆด้วย
เป็นลูกแมวน้องแมวนี่แหละ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บริเวณถนนสี่แยกอ่างทอง
ตำบลตลาดหลวงจังหวัดอ่างทอง พี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย ครับ
โผล่อยู่ใต้ท้องรถกันแบบนี้คุณ
เขากำลังทำการช่วยเหลือเจ้าแมวน้อยตัวเมื่อสักครู่นี้
ที่มันเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
โอ้โหรถกระบะก็หมายเลขทะเบียนนี่แหละค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ว่าเป็นรถที่อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
คุณชัยยานาคยานนะคะเจ้าของรถเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาขับรถมาดูพระเครื่องในตลาด
หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านพัก
ที่พระนครศรีอยุธยา
แต่ระหว่างทางมีชายคนนึงขับขี่รถจักรยานยนต์มา

เฮ้ยเขาบอกว่าตอนที่รถติดไฟแดงอยู่อะ
เห็นลูกแมววิ่งเข้าไปใต้ท้องรถ

รถคุณเนี่ยลูกแมววิ่งเข้าไปจริงนะ
ตัวเองก็เลยเฮ้ยรีบจอดรถก่อน
แล้วก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
จากพี่อาสากู้ภัยทันทีเลย
พอพี่เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บ
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าพี่พยายามที่จะมุดเข้าไปใต้ท้องรถ
เพื่อที่จะนำลูกแมวน้อยออกมา

แต่เหมือนว่าแมวเนี่ยมันตกใจคุณนึกออกไหม
เห็นคนมาด้อมมองอะไรเยอะขนาดนี้
ยิ่งตกใจยิ่งแอบยิ่งซ่อน

สัญชาติยานของแมวเนี่ยมันก็จะตื่นคนอยู่แล้ว
ใช้เวลาอยู่นานมากพอสมควรเลยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเจ้าแมวน้อยตัวนี้เคราะห์ดี
โดยลูกแมวตัวนี้นะคะเป็นแมวเพศเมียสีเทา
เดี๋ยวคุณดูนะว่าหน้าตามันน่ารักน่าชังมาก
โอ้ย โอ้ตัวน้อย
โชคดีนะมันปลอดภัยนะคะ
นะคะก็หลังจากนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะนำลูกแมวตัวนี้ไปดูแล
เพราะว่ากลัวว่ามันจะตื่นแล้วมันจะขวดด้วย
แมวเวลาตื่นมันจะขวนนึกออกไหมคุณ
ก็รอคนใจบุญมารับไปเลี้ยงต่อ
เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมารับไปเลี้ยงเพราะว่าน้องน่ารักมาก

ใช่ค่ะก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่
ศูนย์อาสาปอเต็กตึงจุดเมืองอ่างทองนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะรับน้องไปเลี้ยงเนาะดูสิคุณน่ารักมากเลยอะ
งานนี้นะคะถึงแม้ว่าเจ้าแมวน้อยเนี่ยจะจากไปแล้ว
ก็คือว่าพี่เขาเอาไปดูแลอย่างดีเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้อยู่ใต้กระบะแล้วแต่สิ่งที่ยังคงหลงเหลือไว้
นั่นก็คือทะเบียนรถกระบะคันนี้ของคุณพี่เขานะคะ
ก็ต้องอยู่สิน้องใบตองจะเอาไปไหนอะ
เขาต้องอยู่ไงจับเจ้าแมวเรียบร้อยแล้วนะ
งานนี้มาแน่มาแน่บอกเลย
ทำไมต้องเชื่อว่าเป็นการเสี่ยงโชคหรือว่าเป็นความโชคดีเพราะอะไร
ญี่ปุ่นไงเขามีแมวกวัก นำโชค
นี่แมวเข้ารถเนี่ย ไม่ใช่แมวนำโชคนะ

อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
ไร้สาระทั้งคู่
จริงคือเขาเชื่อกันว่าน่าจะได้โชคได้ลาบแหละ

จริงก็ให้น้องแมวปลอดภัยออกมาแบบนี้

น้องมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะได้ยังไง

มันก็ไปแอบตัวอยู่ในนั้นน่ะ

น้องแมวนะมาแน่มาแน่ค่ะ